เดิมทีการเลือกตั้งนะคะ เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ว่าใครที่จะมีสิทธิ์เป็นผู้สมัครเลือกตั้งในเขตนั้นบ้างนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลบอกว่าเวลามันค่อนข้างกระชันชิด
ก็เลยออกมาใหม่บอกผ่อนปลนให้ใช้รูปแบบ
คณะกรรมการสรรหาผู้เลือกตั้งแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาเรื่องนี้
จากไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ
กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดการส่งสมัครรับเลือกตั้งส
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไว้อย่างเข้มข้น
นั่นคือพรรคที่จะส่งผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง

หรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด
และตัวแทนพักในเขตเลือกตั้งนั้นๆ
และผู้ที่จะลงรับสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับเลือกจากสาขาพักการเมือง
หรือตัวแทนพักการเมืองในจังหวัดนั้นๆด้วย
แต่ด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิด
ทำให้พักการเมืองเก่าและเกิดขึ้นใหม่

คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชจึงได้ออกคำสั่ง

มาบังคับใช้ในการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้งครั้งแรก
แล้วให้ใช้รูปแบบคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครแทน
คณะกรรมการสัญหาผู้สมัครมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน
มาจากกรรมการบริหารพักสี่คน
และมาจากตัวแทนสมาชิกที่พักเลือกเจ็ดคน

และเสนอคณะกรรมการบริหารพักการเมือง
ความเห็นชอบผู้สมัครรับเลือกตั้ง

ขอเพียงรับฟังความเห็นจากสาขาพรรค

ให้คณะกรรมการสัญหาของแต่ละพัก

เพียงแต่ให้คำนึงถึงผู้สมัครรับเลือกตั้ง
จากภูมิภาคต่างๆและความเท่าเทียมกัน

เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง
เห็นชอบบุคคลที่คณะกรรมการสรรหาเสนอ
ก็ให้หัวหน้าพรรคการเมืองออกหนังสือรับรอง
ส่งผู้ได้รับการสรรหาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
และการส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ก็ให้พักจัดทำบัญชีรายชื่อด้วยเช่นกัน
คลายกฎนี้ทำให้ความกดดันในแต่ละพักผ่อนคลายลง

ผู้ที่จะลงสมัครได้ต้องให้สาขาพัก

แต่ของใหม่เปลี่ยนมาเป็นแค่ไปรับฟังสาขาและตัวแทนก็เพียงพอแล้ว
และคสช.ยังคำนึงด้วยว่า
พรรคที่เกิดขึ้นใหม่อาจมีอุปสรรคในการจัดสรรคนลงสมัครไม่ทัน
จึงได้ออกคำสั่งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่มเติมอีกว่า
การสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งแรกนี้
ให้แต่ละพรรคสามารถดำเนินการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง ได้จนถึงวันสมัครรับเลือกตั้งเลย